คุณผู้ชมคะในช่วงแบบนี้เนี่ยโอ้โหเราควรที่จะต้องอยู่บ้าน
ระมัดระวังป้องกันตัวสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
สิบเก้า นี่มันเรื่องสำคัญจริงๆแต่ก็ยังมีวัยรุ่นไปยกพวกตีกัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะอยู่ในพื้นที่นนทบุรีนะคะ
หมู่บ้านบางบัวทองเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาหลายคันนะคะแล้วก็มาตีกัน
แล้วที่ตีกันเนี่ยนะคะมีระเบิดปิงปองมีปืน
รถชาวบ้านที่จอดอยู่แถวนั้นก็ได้รับความเสียหายไปด้วย

นี่นะคะหมู่บ้านบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่เขาอยู่แถวนั้นนะคะ
ครับ เขาบอกว่าเนี่ยรถเขาจอดอยู่ก็ได้รับความเสียหายจากกลุ่มวัยรุ่น
มายกพวกตีกันนะคะแล้วเขาบอกว่าได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์มากันแบบหลายคัน
เสียงดังมากวัยรุ่นมากันเนี่ยสองกลุ่มได้ยินเสียงระเบิดปิงปองด้วย
ได้ยินเสียงปืนด้วยแต่ปัญหาคือชาวบ้านแถวนี้บอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยจนจนชินชาค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าทำแบบนี้เขาก็ไม่รู้จะยังไงกันดีอะ
เขาก็เดือดร้อนกันไปหมดแถวนี้นะคะ
ครั้งก่อนโยนอะไรมานะฮะ เขา ระเบิดแถวนี้แหละแล้วมันมีลูกเหล็กอะ
กระเด็นเข้ามาในบ้านหลายลูก ครับ ผมไม่เห็น อ๋อ แล้วครั้งนี้เขาโยนอะไรมาบ้าง
ไม่เห็นเพราะเขาโยนกันทางข้างใน คือไม่กล้าออกมาดู
ไม่กล้าออก คือโยนแถวตั้งแต่รถไปนี่แหละ ตั้งแต่หน้ารถไปในแถวเนี้ย
ตรงนี้เขาปิดถนนครับเอามอไซค์มาปิดครับ
คือได้ยินเสียงเรารู้เลยว่าเป็นกลุ่ม อ๋อ กลุ่มเดิม เพราะหลายครั้งแล้ว
นี่ไงคะกลุ่มเดิมหลายครั้งแล้วนะคะ ครับ
ส่วนคนเจ็บค่ะหนึ่งคนนายทัศพรอรุณลึก
คนเจ็บคือพ่อของหนึ่งในวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็นั่งอยู่บ้านในเบสอายุสิบเจ็ดลูกชาย
กับกลุ่มเพื่อนของลูกชายนั่งกันหน้าบ้านสักห้าหกคนได้
สักพักได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดได้ยินเสียงปืนหลายนัด
เสียงมาจากปากซอยนะคะเขากับลูกและเพื่อนเพื่อนลูกเนี่ย
ก็ออกมาดูปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบกว่าคน
มาพร้อมปืนมาพร้อมระเบิดปิงปองมาพร้อมมีด
พอวิ่งออกไปดูเนี่ยค่ะวัยรุ่นกลุ่มนี้
หันปากกระบอกปืนยิงใส่กลุ่มลูกกับเพื่อนลูกอะค่ะ
ซึ่งพ่อก็อยู่ตรงนั้นนี่นะคะกระสุนเขาโชว์ให้ดูเลย
เขาบอกโอ้โหกระเจิงหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
แต่ตัวพ่อบอกว่าเหมือนกับมีอะไรพุ่งมาโดนที่ขากางเกงด้านซ้าย
เอามือคลำดูอ้าวกางเกงขาดเป็นรูเอามือจับจับดูเลือดไหล
แล้วเนี่ยค่ะเขาบอกเนี่ยมีแผลเห็นไหม
นี่ค่ะแล้วก็กระสุนเนี่ยมันหล่นอยู่ที่เท้า
นี่มีรอยแดงแดงแบบนี้นะคะ น่องข้างหลังเนี่ยนะฮะ
พ่อบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มากันหลายรอบแล้วครับ
ลูกพ่อให้ข้อมูลว่าสาเหตุมันคือมันทะเลาะกันมาก่อน
แต่ก่อนลูกพ่อเคยอยู่ร่วมกับแก๊งนี้พอแยกตัวออกมา
แก๊งนี้ไม่พอใจก็จะมาหาเรื่องบ่อย
เดือนตุลาคมปีที่แล้วเคยยกพวกมาสี่ห้าคน
เอามีดมาขู่ถึงหน้าบ้านครั้งนั้นอะ
มกราคมปีนี้มาอีกมากันยี่สิบกว่าคนเอาระเบิดมาปลากลางซอย
เอาขยะมาปลาหน้าบ้านล่าสุดก็คือสิบห้าพฤษภาคม
ยกพวกมายี่สิบคนปลาระเบิดถือมีดกันมา
แล้วก็ยิงจนเนี่ยค่ะจนพ่อเขาได้รับบาดเจ็บอะนะ
ทีนี้ค่ะพ่อเขาโดนยิงแต่กระสุนมันไม่ได้เข้าแบบเต็ม
มันไม่ทะลุเข้าไปในขาก็เหมือนมันถากตัวไปอะนะคะ
พ่อบอกว่าเป็นเพราะบารมีหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนทบุรี

เป็นความเชื่อนะใช้คำว่าความเชื่อนะครับ
ในความเชื่อสู่บุคคลคือผมคิดว่าบารมีของปู่ที่ผมห้อยเนี่ยครับ
อาจจะทำให้ผมผ่านชีวิตมาครั้งหนึ่งได้
คือก็พูดตรงอยากวิงวอนให้ตำรวจเนี่ยจับให้ครบ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์อันตรายขึ้นถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งบ้านผมอยู่ที่แจ้งถูกไหมครับ
แต่ถ้าผมมาออกข่าวอย่างนี้แล้วถ้าอยู่ดีมายิงหน้าบ้านผมมันไม่คุ้มกับผม
คือคุยกับน้องไหมคุยครับคุยก็ว่ามันเกิดจากอะไร
คือตอนนั้นน้องบอกว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนเมื่อหลายปีที่แล้ว
แล้วน้องเนี่ยถูกแยกตัวมาคือแม่เขารับมาเลี้ยง
เรียนอีกสถาบันหนึ่งแล้วพวกนี้ก็ไปเรียนอีกสถาบันหนึ่ง
ให้มันเหมือนเหมือนจะต้องทะเลาะกันแล้วอยู่
คือผมเคยได้ยินครั้งหนึ่งครั้งแรกที่เข้ามาแล้วผมไปแจ้งความรอบแรกนะครับ
เขาบอกว่าเขาจะขู่ชีวิตเด็กคนนี้
ตำรวจสพบางบัวทองบอกว่าจับตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ
อายุยังน้อยอยู่เลยค่ะอายุสิบห้าอย่างนี้ค่ะ
อายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นะคะเขามีชื่อแก๊ง
ชื่อว่าแก๊งสโลไลฟ์ทั้งหมดก็รับสารภาพว่าไปก่อเหตุจริง
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือในเบสเนี่ยส่งข้อความไปเหมือนกับไปท้าทาย
ให้พวกเขาไปแลกมีดไปดวนมีดนะคะ
แต่บอกว่าแค่มีดนะอย่าใช้อาวุธอย่างอื่น
แล้วก็ส่งคลิปใช้เท้าเหยียบเสื้อช็อป
ซึ่งเป็นเสื้อประจำสถาบันที่เพื่อนเขากำลังเรียนอยู่
เหมือนกับเป็นการยั่วยุเหมือนกับเป็นการเยาะเย้ย
ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะทางกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่าพอเข้าไปในหมู่บ้าน
ฝั่งของในเบสกับเพื่อนในเบสยืนรอไม่ต่ำกว่ายี่สิบคน
แล้วเป็นคนยิงปืนใส่ก่อนตั้งหลายนัด
แล้วก็ปลาระเบิดปิงปองใส่ด้วย
ฝั่งกลุ่มที่ก่อเหตุเขาบอกว่าผมไม่ได้เริ่มก่อน
ทางกลุ่มของในเบสที่พ่ออยู่ด้วยกลุ่มนั้นนั่นแหละ
เริ่มก่อนยิงใส่ก่อนปลาระเบิดปิงปองใส่ก่อน
ไปถึงมันมันชี้พวกผมก็เลยบอกเฮ้ยมันอยู่นู่นมันก็ยิงมาเลย

ก็คือว่ามันอยู่ที่มืดหมดเลยพี่แล้วมันยืนอยู่ข้างในออข้างในเลย
ก็มันกระโดดโยนระเบิดมาพี่
ใช่ต่างคนก็ต่างยิงไปพี่ก็มันมันให้ข่าวมั่ว
ไอ้ลูกที่มันสองสองที่มันอยู่ในมือของพวกมันหมดเลย
ใช่แต่ขาพ่อมันไม่มีพี่
ใครเล่นกันใครจะให้พ่ออยู่ข้างหน้าไม่มีหรอกพี่

เคยมาเป็นรุ่นน้องของผมไง ตอนแรกก็เคยอยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
พอมันออกไปใช่ไหมออกไปอย่างเงี้ยไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะทักมาหาเพื่อนผมอะ
เมืองต้นนะคะตำรวจสพบางบัวทองแจ้งข้อหาหนักเลยคุณผู้ชม
ต่อให้อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีกันเนี่ยนะแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่านะคะนี่นะคะและ
ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองแล้วก็เรื่องของการพาอาวุธ
นะคะนี่ค่ะส่วนคนอื่นอื่นก็จะดำเนินคดีเหมือนกัน
คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยค่ะ